เมื่อวานมีข่าวออกมาว่านายสมเกียจพงภัยบูล
ซึ่งเคยเป็นอดีตแก่นำพันธมิตรเนี่ย
เสียชีวิตมีการแชร์ในโลกโซเชียลกันเยอะเลยนะฮะ
คือเปิดเรื่องต้องเปิดเรื่องมาจากทางลูกสาว
ของนายสมเกียจพงภัยบูลก่อนนะครับ
ซึ่งตัวลูกสาวเองได้มีการโพสต์เอาไว้
ก็คือบอกว่าคือตอนนี้พ่อยังหลับอยู่
แต่ทางการแพทย์บอกว่าพ่อจะไม่ตื่นขึ้นมาแล้ว

ที่ได้ทำการบริจาคร่างกายให้ทางโรงพยาบาลขอนแก่น

ไม่อยากให้พ่อเจ็บเพราะภาพสุดท้ายที่หนูเห็น
พ่อแค่หลับไปขอบคุณที่มาหาหนู

ทีนี้พอเห็นลูกสาวของนายสมเกียจพงภัยบูล

เช็คข่าวไปเช็คข่าวมาปรากฏว่ามีคนโพสต์ออกมาเรื่อยนะฮะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายสมเกียจ
ทุกคนก็เลยตีความว่านายสมเกียจพงภัยบูลเสียชีวิตอย่างสงบ
แล้วก็มีนายทะเกิงสมทรัพย์อดีตนายกสมาคมนักข่าววิทยุโทรทัศน์ไทยนะฮะ
โพสต์ข้อความสั้นบนพื้นสีดำ
บอกว่าแจ้งว่านายสมเกียจพงภัยบูลอดีตแก่นำพันธมิตร
ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบนะครับ
แล้วก็ทีนี้กลายเป็นประเด็นเลยฮะ

ว่านายสมเกียจพงภัยบูลอดีตแก่นำพันธมิตรนะ

มีความเข้มข้นทางการเมืองเสียชีวิตไป
ทีนี้ครับนายสุริยสัยกตะศิลา
อาจารย์ประจำคณะนวัตกรรมสังคม
และผู้มนวยการสถาบันปฏิรูปประเทศไทยมหาวิทยาลัยบรังสิต
แน่นอนก็เคยเป็นอดีตแก่นำพันธมิตรเหมือนกันนะฮะ
บอกว่าอาการล่าสุด สามโมงสี่สิบนาทีเมื่อวานนี้
อาจารย์สมเกียจขยับตัวได้นิดหน่อย
แขนข้างซ้ายขยับได้บ้างได้มากกว่าข้างขวา
ขยับเปลือกตาได้บ้างได้มีการวีดีโอคอลและส่งกำลังใจให้อาจารย์
เหมือนอาจารย์พยายามขยับตัวเอียงฟังด้วยนะ
ซึ่งอาจจะเป็นการตอบสนองทั่วไปเท่านั้นนะครับ
ส่วนภรรยาแล้วก็ลูกบอกว่าอาการก็ยังน่าห่วง
ใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดภาพรวมยังไม่ได้ดีขึ้น
ก็ต้องรอแพทย์ผู้รับผิดชอบจะวินิจฉัยอย่างไร
ผมผมนี่หมายถึงนายสุริยสัยนะ
ก็จะอัปเดตอาการเรื่อยขอพวกเราส่งกำลังใจให้อาจารย์
ให้หายเป็นปกติ ปรากฏว่ายังไม่เสียชีวิตนะ
ยังไม่เสียชีวิตนะครับและท้ายที่สุดนายทะเกิงสมทรัพย์เนี่ย
ก็ออกมาโพสต์แก้ข่าวอีกครั้งนะฮะบอกว่าเห็นข่าวแบบนี้
แต่หลังจากมีการชี้แจงกันแล้วว่ายังไม่เสียชีวิต
ก็ขอกราบอภัยครอบครัวของอาจารย์สมเกียจด้วยนะครับ

อาจารย์สมเกียจมีอาการป่วยเส้นเลือดใหญ่บริเวณก้านสมองแตกเฉียบพลัน
แล้วก็สิบห้าตุลาคมเวลาสักประมาณห้าทุ่ม
ระหว่างอยู่บ้านพักที่นครราชศรีมา
ก็มีอาการเสียวแล้วก็ปวดสมองอย่างรุนแรง
ก็เลยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลานะครับ
แล้วก็ตัวลูกสาวบอกว่าอาจจะไม่ยื้อชีวิตไว้
ส่วนเรื่องของแวดวงการเมือง
คือนายสมเกียจปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
และเป็นอดีตสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรภักดิ์ประชาธิปัตย

แล้วก็เป็นแก่นำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
เมื่อปีห้าหกถึงปีห้าเจ็ดนะครับ
แล้วก็เป็นหนึ่งในแก่นำรุ่นแรกเลย
ซึ่งประกอบด้วยนายสนทิลิ้มทองกูลนายสมศักดิ์โกสายสุข
แล้วก็พลตรีจำลองศรีเมืองนะครับ
ก็มีบทบาทในการที่จะขับไล่พันตำรวจโททักษิณชินวัฒน์
ออกจากตำแหน่งนายยกรัฐมนตรีนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวทางการเมืองนะครับ
ส่วนความคืบหน้าอาการล่าสุดของนายสมเกียจพงภัยบูล
คือนายสมเกียจรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
อยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพราชศรีมาเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ทางแพทย์เนี่ยก็บอกว่าผู้ป่วยเนี่ยยังหายใจเองได้โดยไม่
โดยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
ส่วนแขนขาม่านตาก็มีการตอบสนองได้เล็กน้อย
ความดันค่อนข้างสูงอยู่ที่๑๗๐
แพทย์ให้ยาลดความดันลงมาอยู่ที่ร้อยห้าสิบ
ส่วนจุดที่มีเลือดออกในสมอง
แต่ว่าเบื้องต้นผู้ป่วยก็ยังมีการตอบสนองอยู่นะคะ
เพราะในช่วงที่อาจารย์สมเกียจเนี่ยวีดีโอคอลคุยกับลูกสาวเนี่ย

แล้วพยายามจะขยับแขนขยับขาในการตอบสนองนะคะ
ทีนี้จังหวะนี้ก็สร้างความดีใจให้กับญาติมากเลย
ก็ตะโกนบอกว่าอยากให้ตื่นขึ้นมาแล้วก็อยากให้หายไวด้วย
ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่นายสุริยสัยเล่าให้ฟัง

ส่วนภรรยาของนายสมเกียจก็คือนางวรภาพงภัยบูล
ก็เล่าถึงอาการของสามีตนเองนะครับ
ก่อนที่จะเข้ารับการรักษาโรงพยาบาล
เบื้องต้นก็ยังไม่ได้อนุญาตให้ผ่าตัดสมองแต่อย่างใด
คือต้องรอแพทย์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

หลังจากนี้ข่าวการป่วยของนายสมเกียจบรรดาพันธมิตรในจังหวัดนครราชศรีมา
โทรศัพท์สอบถามและเดินทางมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลจะเป็นจำนวนมาก
แต่ว่าทางโรงพยาบาลตอนนี้ไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมนะครับ
ก็เลยได้แค่มาสอบถามเรื่องของอาการจากทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเท่านั้นเอง